แล้วมาต่อกันด้วยภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ

คือเขาก็ทำหน้าที่ตามปกติมาสั่งอาหาร
แล้วก็อยู่บนมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะรอรับอาหาร
แต่อยู่ค่ะก็มีผู้ชายคนหนึ่งเอาขวดมาฟาดที่ศีรษะ

คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะกำลังรอออเดอร์อยู่
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แล้วผู้ชายคนนี้มาจากไหนนะคะอยู่เอาขวดมาฟาดหัว
แล้วก็ไปเลยนะคะเขาบอกว่า ไม่ได้รู้จักกัน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแม่ค้าก็งง
รายเดอร์คนนี้ก็งงคนที่เห็นเหตุการณ์ใครก็งงค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวเราก็ไปคุยกับรายเดอร์ในคลิปค่ะ
ก็คือคุณสุนัฐกิจอุดมศุกร์นะคะเป็นผู้เสียหาย
เขาบอกวันนั้นค่ำวันที่สิบห้าเนี่ยค่ะ
ช่วงประมาณทุ่มกว่าก็ไปรับออเดอร์
ก็นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ จู่เขารู้สึกเหมือนมีอะไรหล่นใส่หัว
โอ้โหไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้เอาขวดฟาดหัวนะคะ
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีอะไรหล่นใส่หัวเราณตอนนั้นนะ
เราไม่เราไม่รู้หรอกว่าเราโดนตี เราคิดว่าอะไรหล่นใส่หัวเรา
แรงมากอะคืองงเลยดาวเลยพี่ดาวขึ้นหัวเลยคือมึนเลยอะ
แล้วก็ สักพักหนึ่งเขาก็พี่พี่เจ้าของร้านเขาก็บอกว่า ได้
มีอะไรกับเขาหรือเปล่าเขาถึงเอาขวดมาตีหัว
ผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรพี่เขาตีหัวผมเหรอ
ผมไม่รู้เนี่ยผมคิดว่าอะไรหล่นใส่หัวผม
งงด้วยค่ะตกใจก็ตกใจเจ็บก็เจ็บงงก็งง
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าโทรแจ้งตำรวจเลย
ก็เลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่มีตำรวจสายตรวจมาที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไม่ว่างเพราะว่าร้อยเวรติดไปเหตุชนสูตรศพ
ก็เลยได้แต่ให้ชื่อกับเบอร์โทรเอาไว้
แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีตำรวจติดต่อกลับมาที่เขาเลยค่ะ
ก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าเสียความรู้สึกกับการทำงานของตำรวจมากเลย
รวมถึงอยากจะฝากเตือนภัยสังคมด้วยค่ะ
โอ้โหอยู่คือมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า

อยู่เอาขวดมาฟาดกันแบบนี้นะคะ

ตรวจสอบหน่อยว่าใครเป็นคนทำ

กับคนอื่นอีกต่อไปนะคะ

กับหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ทีมงานเราสอบถามไปที่
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
ภูมิกับสพเมืองพิศนุโลกคือท่านก็อธิบายบอกว่าตอนนี้ทางผู้
เสียหายไปพบแพทย์แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลการวินิจฉัยอีก
ทีนึงว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนจะได้มาดูเรื่องของการตั้งข้อหา
ซึ่งวันนี้ได้มีการนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำ
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบ
ว่าคนที่มาก่อเหตุทำร้ายร่างกายรายเดอร์คนนี้คือใครนะคะ
ส่วนที่รายเดอร์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนั้นมาแจ้งความ
แล้วร้อยเวรไม่อยู่ก็ยืนยันว่าวันนั้นร้อยเวร
ติดเหตุชนะสูตรศพจริงค่ะ
รวมถึงตำรวจที่สพเมืองเห็นอาการของรายเดอร์
ยังปวดหัวและยังมึนเขาก็เลยแนะนำให้ไปหาหมอก่อน
เพราะไม่รู้ว่าได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน

ให้ไปหาหมอก่อนแล้วค่อยมาแจ้งความนะคะ
จนกระทั่งช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะคะ
นายสุนัฐกิจรายเดอร์คนนี้ก็เดินทางมาพบร้อยเวร
เพื่อให้ปากคำแล้วนะคะในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าคนที่ก่อเหตุ
ตำรวจจะดำเนินการยังไงต่อไปนะคะ
เพราะว่าถ้าจู่มาทำอย่างนี้ก็ภัยสังคมล่ะค่ะ
ไม่รู้สติดีหรือเปล่าหรือว่าเครียดแค้นอะไรนะคะ